มาดูเรื่องของคดีที่มีลักษณะคล้ายกับคดีของน้ำมนต์
คดีน้ำมนต์ที่ไปหลอกผู้ชายแต่งงานสิบสี่คนนะคะ
พูดถึงคดีน้ำมนต์ก่อนสักนิดหนึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วมีพ่อมีแม่พี่สาวคนรองหลานเขยหลานสาว
เข้ามอบตัวกับตำรวจ เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วเรียบร้อยนะคะก็
ว่าเป็นการยอมรับว่าร่วมกันช่อโกงนะคะ
แต่ว่าทีนี้ที่จังหวัดเลยมีคดีลักษณะคล้ายกันเกิดขึ้น
แต่ทีนี้เป็นผู้ชายหลอกผู้หญิงนะคะก็คือมีหนุ่มใต้คนนึงค่ะ
เขาไปหลอกข้าราชการครูหลายคนนะคะในจังหวัดเลยแต่งงาน
แต่ทีนี้มีครูท่านหนึ่งค่ะเปิดเผยข้อมูลออกมาบอกว่าถูกหลอก
สูญเงินไปกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยค่ะ
นี้สองโรงพักคืออันหนึ่งทำร้ายร่างกายเราเมื่อเรา
ตามไปเจอ แล้วทีนี้เขาทำร้ายร่างกายแล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็มาแจ้งความเอาทรัพย์สินที่เราไปตามอยู่คืน หลักฐานที่เขาใช้ไปหลอกผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นครูอยู่ที่เชียงใหม่อีก คนนี้เสียหายทรัพย์สินเบื้องต้นได้คุยกันรู้สึกว่าจะแสนกว่าบาท นะคะเขาก็ทวงถามอยู่ อดีตข้าราชการครูหญิงในจังหวัดเลยนะคะตอนนี้อายุห้าสิบหกปีแล้วค่ะ
เอาหลักฐานมีใบแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรบ้านแปลง
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
คดีทำร้ายร่างกายและเอกสารการแจ้งความกับตำรวจภูทรวังสะพุงจังหวัดเลย
คดีช่อโกงเอามาให้สื่อมวลชนดู
หลังจากถูกหนุ่มใต้คนหนึ่งบอกว่าอายุประมาณ สี่สิบ ปี
หลอกให้จดทะเบียนสมรสศูนย์เงินไปกว่า เจ็ด ล้านบาทค่ะ

เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะผู้เสียหายนี่เขาบอกว่า
คบหากับผู้ชายคนนี้ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อย
รู้จักกันเพราะว่าจากการแนะนำของพ่อและแม่ฝ่ายชาย

มีพ่อกับแม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ต่อมาจดทะเบียนสมรสกันวันที่ สิบสี่ กันยายน ที่อำเภอวังสะพุง
หลังจากที่จดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฝ่ายชายบอกว่าขอกลับไปทำงานที่กรุงเทพ
แต่ว่ายังรักกันอยู่นะยังติดต่อกันสิ
จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วนี่
แต่ว่าชีวิตถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเหมือนสามีภรรยาทั่วไป
แต่ว่ายังติดต่อกันได้ไม่มีปัญหานะคะ
จากนั้นสามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์เท่านั้น

โดยฝ่ายชายบอกว่าทำงานเป็นผู้รับเหมาเครื่องเสียง
ที่ผ่านมานะคะเคยโอนเงินให้หลายครั้งรวมสี่ล้านบาท
แต่ฝ่ายชายไม่เคยคืนให้บอกว่าเป็นการยืมนะ
ยืมเอาไปลงทุนแต่ไม่เคยโอนให้โอนให้สี่ล้านบาท

จนผู้หญิงต้องเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ภูทรวังสะพุงจังหวัดเลยฐานช่อโกง
ทีนี้ครั้งนั้นตำรวจตามจับตัวมาได้นะคะ
มีการไกล่เกลี่ยกันพ่อและแม่ฝ่ายชายมารับรองด้วย
แล้วก็ขอโอกาสให้กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่ง

ต่อมาผู้เสียหายให้โอกาส
ทีนี้ตัดสินใจเลยค่ะขายบ้านและทรัพย์สินได้เงินกว่าสามล้านบาท
เพื่อที่จะเตรียมตัวไปใช้ชีวิตอยู่กับหนุ่มใต้รายนี้ที่กรุงเทพ
ซึ่งญาติก็เตือนนะคะเตือนสติบอกว่าจะถูกหลอกหรือเปล่า

กระทั่งวันที่ฝ่ายชายนัดจะมารับ
ขณะที่ผู้เสียหายอาบน้ำอยู่ในบ้าน
ฝ่ายชายฉวยโอกาสค่ะขับรถยนต์
ซึ่งภายในรถมีเงินด้วยหนึ่งล้านสองแสนบาททองคำแปดบาท

และแหวนเพชรสองวงหลบหนีไปได้เงินเพราะว่าจากการขายบ้าน
เป็นการขายครั้งสุดท้ายตัดสินใจจะไปอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพไงคะ

เมื่อติดตามจนทราบว่าฝ่ายชายไปเล่นพนันที่บ่อนในอำเภอโป่งน้ำร้อน
จังหวัดจันทบุรีโทรศัพท์คุยขอทรัพย์สินคืน
แต่ถูกปฏิเสธฝ่ายชายอ้างบอกว่าเอาไปจำนำเอาไปเล่นการพนันหมดแล้ว
และก็ถูกหลอกด้วยให้ขึ้นรถ
ให้ขึ้นรถเจอตัวนะให้ขึ้นรถ ให้ผู้หญิงขึ้นรถ
ผู้หญิงกลับมาขึ้นรถพูดคุยกันในขณะพูดคุยกัน
ผู้ชายผลักผู้หญิงตกรถจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
นอกจากนี้ก็ไปพบว่านอกจากครูท่านนี้แล้วมีครูอื่นในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ถูกหลอกให้แต่งงานแล้วก็สูญเสียเงินลักษณะเดียวกันอีกหลายคนค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่ในคดีนี้จะมีอาชีพเป็นข้าราชการครูนะคะ
ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครใครกล้าออกมาเปิดเผยตัว
บางรายยอมรับสภาพถูกหลอกโดยไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันอีกเพื่อที่จะมีชีวิตใหม่ดีกว่าค่ะ ครับ
อันนี้ก็ต้องตามกันต่อนะคะว่าผู้ชายคนนี้หนุ่มใต้รายนี้อายุ สี่สิบ ปีนี่เป็นใครและมีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกกี่คน ครับ